อาจารย์สุภาพวันนี้มาพร้อมกับเรื่องนี้ครับ

หลอกแบบไม่เลือกเหยื่อเลยนะฮะโอ้โห

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่าน

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกครั้งที่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วไปเจออุบัติเหตุแล้วเสียชีวิต

จนออกมาเป็นกฎหมาย
ต่อมาเรื่องคนไม่ข้ามไม่หยุดรถตรงทางม้าลาย
พอเกิดเหตุของคุณหมอกระต่าย เราก็มารณรงค์กันใหม่
แล้วกำลังจะเข้มงวดกวดขันกันเป็นเรื่องใหญ่
อันนี้ก็ผลพวงจากหมอกระต่าย
วันนี้เนี่ย ถ้าข่าวที่บอกมาเป็นความจริงว่าทุกคน บนเรือ
ลำนั้นเนี่ยไม่มีใครสวมใส่เสื้อชูชีพ
จุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่จะเป็นจุดเปลี่ยน
เป็นการจุดประกายที่จะให้มีการดรง
รณรงค์กันอย่างเอาจริงเอาจังว่า
อยู่บนเรือต้องใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลา
ฉะนั้นก็หวังว่าเหตุที่เกิดขึ้นคราวนี้
จะมีผลพวงในการรณรงค์เรื่องนี้กลับมาแน่
ทีนี้มาถึงเรื่องแก๊งคอนเซนเตอร์
ซึ่งจะต้องบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
เรื่องของการลุยปราบปรามป้องกันแก๊งคอนเซนเตอร์
หลอกลวงประชาชนเนี่ยถือว่าตอนนี้กำลังร้อน
ร้อนเพราะว่านายกได้สั่งการให้ตำรวจและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ให้เอาจริงเอาจังกับการจัดการกับปัญหานี้
ร้อนเพราะว่าปฏิบัติการปราบปรามกำลังเดินหน้าหนักหน่วงอยู่เวลานี้
ร้อนเพราะว่าข่าวคนถูกหลอกปรากฏอยู่ในหน้าสื่อ
ออกโทรทัศน์ไม่เว้นแทบแต่ละวัน
ซึ่งดูเหมือนว่าแก๊งพวกนี้มันกำลังจะทิ้งทวน
หลอกลวงประชาชนให้ได้มากที่สุด
ก่อนที่จะถูกปราบปรามจนตรอกจนมุม แล้วจะทำต่อไม่ได้ ฉะนั้นช่วงนี้
ที่ต้องขีดเส้นใต้ซ้ำวันนี้เพราะฟังคำให้สัมภาษณ์ของ
คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสร
เมื่อวานเนี่ยท่านพูดว่าประเด็นที่บอกว่าสาเหตุที่หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถปราบปรามแก๊งคอนเซนเตอร์ได้หมดเนี่ย
มันมีอุปสรรคสำคัญอยู่สามข้อ
ข้อที่หนึ่งแก๊งคอนเซนเตอร์ที่ตั้งฐานตั้งแก๊งอยู่ที่กัมพูชา
พวกนี้ยังลอยนวลปฏิบัติการได้อยู่
เพราะว่าทางการกัมพูชาตำรวจกัมพูชา
ไม่ได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดจริงจัง
เขาจะติดตามจับกลุ่มดำเนินการเฉพาะกรณีที่ทางไทยไปประสานงานเท่านั้น

ประเทศไทยเราเองเนี่ยยังมีช่องว่างให้มีการรับจ้างเปิดบัญชี
เพื่อรับโอนเงินให้จากแก๊งคอนเซนเตอร์
ที่เรียกกันว่าบัญชีม้า

ปัญหาที่ผมพูดไปเมื่อวาน
คือเรื่องของการขออายัดเงินจากบัญชีของเจ้าของบัญชีที่รู้ตัวว่าถูกหลอกเนี่ย

ต้องมีขั้นตอนมากเช่นต้องเอาหลักฐานการแจ้งความกับตำรวจไปโชว์ด้วย
ต้องมีโน่นนี่นั่นสารพัด
สุดท้ายเงินก็ถูกโอนไปหมด
รัฐมนตรีชัยวุฒิบอกเองว่า
ทันทีที่มีเงินโอนเข้ามาในบัญชีม้า
มิจฉาชีพก็จะโอนเงินออกไปยังบัญชีในต่างประเทศทันที
หรือบางกรณีก็แปลงเป็นบิตคอยน์
โดยโอนเงินออกนอกประเทศ
ทำให้ติดตามตรวจสอบได้ยาก
นี่คืออุปสรรคปัญหาที่รัฐมนตรีบอกประชาชน
คำถามที่จะย้อนถามท่านรัฐมนตรีก็คือว่า
เมื่อท่านรู้ปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ในความเป็นรัฐมนตรีในความเป็นรัฐบาล
จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงไหม
อย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวยงว่าแก๊งคอนเซนเตอร์
ปักหลักตั้งศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่กัมพูชา
แล้วทางการกัมพูชาไม่ติดตามจับกลุ่ม
ไม่จริงจังอันนี้โดยความเป็นธรรมแล้ว
พอเข้าใจได้ครับ เพราะมันอยู่นอกเหนืออำนาจของเรา
เหนือรัฐบาลเรา เราต้องยืมมือ
ให้เขาทำงานให้ สุดแท้แต่เขาจะให้ความร่วมมือ
มากน้อยแค่ไหนอันนี้เข้าใจได้
แต่ว่าในกรณีที่ปัญหามันเกิดจาก
หน่วยงานในบ้านเราเองเนี่ย มันจะแก้กันยังไงครับ
มันจะมีปัญญาแก้ไขได้ไหมล่ะครับ
เช่น ปัญหาธนาคาร ที่คนถูกหลอกไปเปิดบัญชีฝากเงินไว้เนี่ย
มันทำยังไงครับที่จะให้ธนาคารแก้กฎเกณฑ์
ให้เจ้าของบัญชีแจ้งอายัดบัญชีตัวเองได้ทันที
ไม่ต้องรอไปแจ้งความกับตำรวจท้องที่ก่อน
มันมีวิธีการตั้งเยอะแยะที่จะตรวจสอบว่าเป็นเจ้าของบัญชีจริงหรือเปล่า
ทำไมต้องไปเอาหลักฐานจากการแจ้งความไปโชว์
ซึ่งมันมีขั้นตอนมากมาย
แล้วสุดท้ายกว่าจะอายัดได้เงินก็ถูกถอนสองทอดสามทอด
อย่างที่รัฐมนตรีชัยวุฒิรู้ปัญหาแล้วล่ะ
หรือการรับจ้างเปิดบัญชีกันโครมโครมที่ว่าบัญชีม้าเนี่ย
เออทำไมหาทางแก้ปัญหาไม่ได้
จะถามท่านรัฐมนตรีว่าปัญหาแบบนี้เนี่ย
ท่านได้พูดคุยกับสมาคมธนาคารไทยเขาบ้างไหมครับ
คือถ้ารู้ปัญหาแล้วทำอะไรไม่ได้
อันนี้ประชาชนยิ่งหดหูเข้าไปอีก
อุตส่าห์ตั้งกระทรวงขึ้นมาใหญ่โต
เพื่อที่จะทำโน่นทำนี่แล้วมาแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วแก้ไม่ได้
หรืออย่างปัญหาการปิดกั้นการโทรศัพท์จากต่างประเทศของแก๊งคอนเซนเตอร์
ที่มาหลอกคนในบ้านเราเวลานี้
เราก็คล่องใจว่า ทำไมมันป้องกันไม่ได้
เรื่องนี้เนี่ยรัฐมนตรีชัยวุฒิอธิบายว่า
เรายังไม่ได้ปิดกั้นการโทรของแก๊งมิจฉาชีพได้แม้จะโทรจากต่างประเทศ
เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคนที่โทรมาเป็นญาติหรือเป็นคนที่รู้จัก หรือเป็นมิจฉาชีพ
เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมีประชาชนมาร้องเรียน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจะเข้าไปตรวจสอบว่า โทรศัพท์มาจากไหน
อ้าว ทำไมล่ะ
ฉะนั้นตอนนี้ที่ทำได้ก็คือว่า
เตือนว่าถ้าเบอร์โชว์ที่มีเครื่องหมายบวกนำหน้าเนี่ย
อันนี้แปลว่าโทรมาจากต่างประเทศ
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพวกแก๊งคอนเซนเตอร์
คนรับเห็นเบอร์ก็จะได้ระวังไว้ชั้นหนึ่งก่อน
ว่าแก๊งคอนเซนเตอร์โทรมาตั้งหลักได้ไว้ชั้นหนึ่งก่อน
ดูก่อนเครื่องหมายบวกเลขที่โชว์เนี่ย
อันนี้ก็ทำแค่นี้ได้ไปพลางๆแต่ไปปิดกั้นอย่างอื่นไม่ได้
อันนี้เป็นเรื่องที่ขอตั้งข้อสังเกตตั้งคำถาม
โยนกลับไปที่รัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ คือโลกที่เราอยู่เวลานี้
เทคโนโลยีมันก้าวหน้าจริงครับแต่ว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ย
มันนำความเสียหายมาเยอะ ไอ้ตัวเองถูกหลอกนี่ก็แย่แล้ว
ทุกวันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องคอยระวังอีกเรื่องหนึ่ง
คือลูกตกเป็นเหยื่อการพนันออนไลน์ วันนี้เห็นข่าวนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้ว
น่ากลัวมาก กุมขมับคนไทยติดการพนันกว่าสามสิบสองล้านคน
คนไทยมีอยู่หกสิบเจ็ดล้านคน คิดเด็กที่เล่นไม่เป็น
ยังไม่ถึงเวลาที่จะเล่นการพนันเป็นตัดเด็กออกตัดคนแก่ออก
ก็จะเหลือว่าถ้าเล่นกันสามสิบสองล้านคนเนี่ย ก็แปลว่าห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
ตกเป็นธาตุการพนันพนันออนไลน์ เรื่องนี้เนี่ย
รองศาสตราจารย์ดรนวลน้อยตรีรัตน์ ที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันจากจุฬา
ท่านเป็นคนให้ข้อมูลเองว่าในปีหกสี่ คนไทยเล่นการพนันมากถึง ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
หรือประมาณ สามสิบสองจุดสามสาม ล้านคน เพิ่มขึ้นหนึ่งล้านเก้าแสนคนจากปี หกสอง
ในจำนวนนี้เป็นผู้ที่เล่นพนันครั้งแรกในช่วงสิบสองเดือนที่ผ่านมา
หรือที่เรียกกันว่านักพนันหน้าใหม่เกือบแปดแสนคน
ดังนั้นจึงเสนอให้มีการ
ปรับปรุงกฎหมายการพนัน
ตั้งคณะกรรมการกำกับและควบคุมการพนัน
ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น
ตั้งคณะกรรมการลดผลกระทบจากการพนันทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น
แล้วก็สี่ ให้มีกองทุนลดผลกระทบจากการพนันเพื่อลดปัญหา
รวมถึงการป้องกันติดพนันหน้าใหม่

ถ้าเยาวชนคนในชาติหมกมุ่นอยู่กับเรื่องแบบนี้

คือคนรุ่นผมเนี่ยโตมาด้วยคำเตือนที่ว่า
โจรปล้น มันยังหมดไม่หมดเท่ากับไฟไหม้
ไฟไหม้บ้านยังไม่หมดเท่ากับเล่นการพนัน
เพราะไฟไหม้บ้านมันยังมีที่ดินเหลือ
แต่ว่าการพนันจะไม่เหลืออะไรเลย
หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งถามว่า
รัฐบาลคิดเรื่องพวกนี้กันบ้างไหมครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ฟังตัวเลขคนไทยติดการพนันเยอะขนาดนั้นก็น่าตกใจนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ